ทีนี้เราตามความคืบหน้าให้นะคะกรณีสาวชาวมงค์วัยยี่สิบสองปีนะคะ
ที่บอกว่าถูกอดีตผู้ใหญ่บ้านข่มขืนแล้วก็โพสต์ภาพในโลกโซเชียล
จนเธออับอายเสียใจกินยาฆ่าแมลงฆ่าตัวตายแล้วสุดท้ายเธอก็เสียชีวิต
แล้วก่อนที่เสียชีวิตเนี่ยตำรวจเอารูปภาพไปให้เธอชี้
เธอพูดไม่ค่อยได้แต่เธอชี้ตัวถูกเลยว่าเนี่ยคนนี้อดีตผู้ใหญ่บ้านคนนี้
แล้วนายอัจฉริยะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัตยากรรมก็บอกว่าก่อนที่จะเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ผู้เสียหายก็บอกว่าอยากจะให้นำตัวอดีตผู้ใหญ่บ้านคนนี้มาดำเนินคดีให้ได้
แล้วสุดท้ายตำรวจออกหมายจับแล้วก็ไปควบคุมตัวผู้ใหญ่บ้านคนนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ไปดูจังหวะที่ตำรวจไปจับกลุ่มตัวค่ะ
เนี่ยค่ะก็เป็นวินาทีที่ตำรวจกองบังคับการปราบรามการค้ามนุษย
ร่วมกับตำรวจภูทรเมืองลำปางนะคะ
เข้าควบคุมตัวนายนพดลนวะอริยะอดีตผู้ใหญ่บ้าน
ตำบลรวมไทยพัฒนาอำเภอพบพระจังหวัดตาก

ภาพให้ดูแล้วก็อ่านหมายให้ฟังนะคะ
ความผิดฐานข่มขืนและกระทำชำราว
สาวชาวมงค์วัยยี่สิบสองปีแล้วก็เอาคลิปไปเผยแพร่ในโลกโซเชียล
อย่างที่บอกค่ะจนทำให้ฝ่ายหญิงอับอายกินยาฆ่าแมลงฆ่าตัวตาย
จับได้เนี่ยที่บริเวณสาราริมทางอำเภอเมืองจังหวัดตากนะคะ
แล้วนายนพดลเนี่ยยังคงปฏิเสธ
บอกว่าเดี๋ยวจะสู้คดีแล้วก็จะทำความจริงให้ปรากฏ
ตรวจคนเข้าเมือง ปคมนะ
บางครั้งเนี่ยรายละเอียดอาจจะ ต้องพูดในชั้นศาลด้วย
ครับก็ของดเว้นก่อนนิดนึงครับ

ก็ยังคงปฏิเสธเดี๋ยวจะไปสู้คดีในชั้นศาล
เจ้าที่พาไปที่บ้านเลยค่ะไปที่บ้านของนายนพดลนะคะ

เรื่องต้นยังไม่พบความผิดปกติอะไรแต่ว่าเจอแม่
เจอคุณแม่ของนายนพดลพอแม่เห็นลูกชายถูกจับ

แล้วก็พยายามจะบอกว่าเนี่ยลูกชายแม่บริสุทธิ์นะ
ไม่ได้ลวงหญิงสาวชาวมงค์คนนี้ไปข่มขืนนะ

ตำรวจก็นำตัวนายนพดลมาแถลงข่าวที่กรุงเทพนะคะ
ไปดูจังหวะที่เจอแม่นะคะ ดีนะไม่ใช่เขา เกาเห่าเราร้อน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ แม่ ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรไม่ไม่ไม่คดีคุณแม่พอดีอันนี้ผม ตำรวจรองผู้กำกับ สืบสวนพบพระนะแล้วก็นั้นผู้กำกับ พบพระ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับอันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่าตามกฎหมายอันนี้เรา เราค้นตามตามกฎหมายนะครับ แม่นะ ค่ะ ลูกชาย เป็นคนดีนะไม่ใช่เขา เกาเห่าเราร้อน ลูกชายเนี่ยค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนี่ยค่ะทีนี้ทางคนในระแวกนั้นน่ะนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบตำบลรวมไทยพัฒนา
ผู้ใหญ่ชาตรีวิรูลพุทธิกุล
ก็พยายามจะบอกว่าก็เท่าที่รู้จัก
นายนพดลก็เป็นคนดี

พร้อมใจของฝ่ายหญิงฝ่ายชายหรือเปล่า

คนใกล้ชิดเขาอ้างแบบนี้ทางแม่บอกว่าลูกเป็นคนดี
นี่ผู้ใหญ่บ้านที่พื้นที่ก็บอกเป็นคน

ก็ผู้ต้องหาก็เป็นสิทธิ์ที่จะให้การปฏิเสธนะคะ

ก็ไม่ต้องกังวลมันก็ดำเนินคดีได้แน่นอน
ก็บอกว่าถึงผู้ต้องหาจะปฏิเสธยังไงหลักฐานมันมีอยู่ชัด

เชื่อว่าเอาผิดอดีตผู้ใหญ่บ้านรายนี้ได้แน่นอนนะคะ

อัจฉริยะเขาลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าให้ตลอดนะคะ

แล้วอย่างที่เล่าคุณผู้ชมไปล่ะค่ะว่า
ก็ได้คุยกับผู้เสียชีวิตก่อนที่จะเสียชีวิต
เขาก็ชี้ภาพถูกต้องเขาก็บอกถูกต้องว่า

คือตอนที่แม่ทราบเรื่องเนี่ย
แม่ก็บอกว่าน้องที่เสียชีวิตเนี่ย
ก็บอกกับแม่ว่าถูกพาตัวไปข่มขืน

นายอาชิริยะกับญาติญาติก็ไปคุยกับน้อง

บอกว่าน้องก็พอจะเขียนพอจะพูดอะไรได้นิดหน่อย
ก็ยืนยันว่าถูกพาไปข่มขืนจริง
ใช่ค่ะก็ยืนยันว่าเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้าน

แต่น้องเสียชีวิตแล้วนะครับ
เดี๋ยวมาดูว่านายนพดลอดีตผู้ใหญ่บ้านคนนี้เนี่ย

คดีนี้อยู่กับปคมตำรวจปราบรามการค้ามนุษย์
พามาที่กรุงเทพพามาสอบปากคำนะครับ
นายนพดลนวะอาริยะ
อดีตผู้ใหญ่บ้านในอำเภอพบพระจังหวัดตาก
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลนะครับ
ในข้อหาข่มขืนสาวมงค์วัย ยี่สิบสอง ปีชาวจังหวัดลำปาง
นายนพดลยังให้การปฏิเสธอยู่นะครับ
โดยบอกว่าเขาไม่ได้ข่มขืน
แต่ยอมรับว่าเขาคือชายในภาพตามหมายจับ
รู้จักกับสาวมงค์ที่เสียชีวิตจริง

ก็นัดเจอกันที่สถานีขนส่งจังหวัดลำปาง

ก็ตรงกับที่ผู้ตายเคยบอกเอาไว้ ว่านัดซื้อยาสมุนไพร เพราะว่าปวดหลัง นะฮะ ใช่ค่ะ ใช่ อืม
นายนพดลบอกว่าพอเจอกันแล้ว
เขาก็พาหญิงสาวไปที่โรงแรม
พาเข้าโรงแรมแล้วก็ร่วมหลับนอนด้วยกัน
โดยฝ่ายหญิงนั้นยินยอม

มีชายคนหนึ่งได้ทักข้อความในแชทของฝ่ายหญิงมา

เขาก็เลยถ่ายภาพที่อยู่ด้วยกันในโรงแรม
ส่งกลับไปให้เพื่อแสดงความเป็นเจ้าของ

เขาอ้างแบบนั้นใช่ไหม อ้างอย่างนี้

แล้วก็ไปซื้อยาคุมฉุกเฉินมาให้ฝ่ายหญิงกิน
วันรุ่งขึ้นก็ไปส่งฝ่ายหญิงที่บ้าน
ก่อนจะมาทราบตอนหลังว่าฝ่ายหญิงกินยาฆ่าตัวตาย

บอกว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้มีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้น
ของแกถ่าย เห็นหัวหน่อยนึงส่งให้กับ ผู้ชายคนนั้น แล้วก็ทีนี้ ผู้ชายคนนั้นนี่คือลักษณะเป็นแฟนของผู้หญิง ที่คุยโทรศัพท์คุยเฟซบุ๊กกันบ่อยๆนะครับ ผู้ชายคนนั้นคือใคร อืม
สิทธิ์ของเขานะที่เขาจะพูดอะไรก็ได้

เหยื่อที่เขาถูกกระทำเขาเสียชีวิตแล้ว

พลตมตรีชวลิตแสวงพืชรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง

ผู้บังคับการตำรวจปคมยืนยันว่า
แม้ผู้ต้องหาจะปฏิเสธแต่ตำรวจมีหลักฐานชัดเจน
โดยเฉพาะคำให้การของหญิงสาวก่อนเสียชีวิต
ที่ได้บันทึกภาพการให้การเอาไว้

มีน้ำหนักเพียงพอแน่นอน ยืนยันว่าคดีนี้ผู้ต้องหาไม่ได้เข้ามอบตัวนะครับแต่ตำรวจตามไปจับกุมได้ ผู้ต้องหาจะให้การอย่างไรก็ได้นะครับ แต่ว่าเรามีพยานหลักฐาน
นะครับซึ่งเป็นพยานฐานของที่ผมได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้ครับคือการที่ผู้ผู้ที่จะเสียชีวิต

ก่อนที่จะเสียชีวิตเนี่ยถือเป็นพยานหลักฐานที่
เป็นพยานหลักฐานเป็นประจักษ์พยานได้
และเป็นสิ่งที่สากลนะครับเชื่อตามคำให้การของผู้เสียหาย
นะครับเมื่อผู้เสียหายเสียชีวิตนะครับก็มีการบันทึกภาพใช่ไหมครับพี่ นะครับ
มีคำพูดชัดเจนนะครับชัดเจนเดี๋ยวคงจะต้องมอบให้กับ
ทางพนักงานสอบสวน ก่อนที่จะเสียชีวิตนะครับ ก่อนที่จะเสียชีวิต
นี่นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้มีการสร้างภาพอย่างไร
คือกำลัง จะเสียชีวิตแล้วก็รู้ว่าคงจะไม่รอด
ก็คือต้องพูดให้ให้ทางญาติได้ฟังว่า ตัวเองถูกกระทำอย่างไร

แล้วที่ผู้ต้องหาบอกว่าไม่ได้หลบหนีอะไรเนี่ยนะ
ตำรวจบอกว่าผู้ต้องหานี่มีความพยายามจะหลบหนีเลยนะ
เพราะว่าหลักฐานเนี่ยคือการทำลายเสื้อที่ใส่ในวันเกิดเหตุ

ใช่ถ้าคุณบริสุทธิ์ใจจริงคุณทำลายหลักฐาน

โทรศัพท์มือถือที่เป็นหลักฐานสำคัญ
ก็มีการพยายามที่จะทำลายด้วยนะครับ
พยายามที่จะหลบหนีออกไปยังประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะครับ
จากการสืบสวนยังพบว่าประวัติของผู้ต้องหา
เคยก่อเหตุลักษณะแบบนี้มาแล้วนะ

ข่มขืนผู้หญิงถ่ายภาพเขาประจานเนี่ยเคยมีประวัติมาแล้ว
เพราะไอ้เรื่องนี้แหละทำให้ถูกปลดจากการเป็นผู้ใหญ่บ้าน
เพราะฉะนั้นใครที่รับรองความประพฤติ บอกว่าเออเขาเป็นคนดี
เขาลาออกจากการเป็นผู้ใหญ่บ้านเพื่อมาหาเลี้ยงครอบครัวเนี่ย

หรือไปถามกับทางตำรวจว่าเออตกลงประวัติเขาเป็นยังไงกันแน่

ทีนี้ทางครอบครัวของสาวชาวมงค์ที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
เขาก็บอกว่าอยากจะให้อดีตผู้ใหญ่บ้านที่ก่อเหตุมาขอขมาศพ
เพื่อที่อยากจะให้อโหสิกรรมอะไรต่อกันไปเขารับรองความปลอดภัย
ว่าถ้ามางานศพเนี่ยจะไม่มีเหตุการณ์จะไม่ไปรุมทำร้ายอะไรเขา
ทางคุณลุงของผู้เสียชีวิตนะคะเขาออกมาบอกเลยว่า
อยากจะให้อดีตผู้ใหญ่บ้านคนนี้ที่ก่อเหตุนี้
เข้ามาขอขมาศพจะได้ไม่เป็นเวรเป็นกรรมต่อกันในชาติหน้านะคะ
ซึ่งได้มีการประกอบพิธีทำประเพณีนะคะที่อำเภองาวจังหวัดลำปาง
วันนี้จะทำพิธีส่งเคราะห์สะดอกเคราะห์ปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปก่อน
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะจะทำพิธีชาปนกิจ
ประเพณีของชนเผ่าต่อไปนะคะ
คุณลุงบอกว่าเมื่อช่วงเช้าตำรวจจับอดีตผู้ใหญ่บ้านคนที่เป็นผู้ต้องหาก่อเหตุนี้ได้แล้ว
ญาติรู้สึกดีใจมากที่จับได้จุดทูปบอกกล่าวให้หลานรู้แล้ว
แต่ว่าทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตบอกว่าอยากจะให้มาขอขมาต่อหน้าศพได้ไหม
จะได้ไม่ต้องมีเวรมีกรรมอะไรกันต่อไปอีก
ได้ประสานงานไปที่นายอัจฉริยะแล้วนะคะ
ซึ่งก็เป็นคนที่ไปร่วมติดตามในการจับกลุ่มตัวผู้ต้องหา
แล้วก็ล่าสุดผู้ต้องหาบอกแล้วว่ายินดี
ยินดีที่จะมาขอขมาศพนะคะ
ทางญาติบอกว่าเดี๋ยวรับรองความปลอดภัยขอให้มาเถอะเพราะว่าเป็นชาวมงค์เหมือนกัน
พ่อและแม่ของผู้เสียชีวิตนะคะก็บอกว่าขอบคุณมาก
ขอบคุณผู้กำกับสพเมืองลำปาง
ขอบคุณผู้สื่อข่าวและเจ้าหน้าที่ทุกคนที่เกี่ยวข้อง
ที่ให้ความช่วยเหลือจนจับกลุ่มอดีตผู้ใหญ่บ้านที่ก่อเหตุได้ค่ะ
ผมดีใจมากที่
ที่จับนายนพดลได้ ทางพ่อพ่อแม่เราก็ดีใจมากครับ
และอยากจะให้ คนที่นามนายนพดลมาขอขมาศพ ลูกสาวผมด้วย
เพื่อจะได้ไม่เป็นเวรเป็นกรรมต่อไป
ส่วน เรื่องความ ปลอดภัยนั้น ผมรับรองว่าเราชาวม้งเราจะไม่ทำอะไร
ขอให้ทางหน่วยงานสบายใจแล้วครับ
คุณแม่มีอะไรไหมดีใจไหม
แม่ขอบคุณมากแม่ก็ดีใจทุกๆคนทุกฝ่าย
มาจะได้ของผู้ใหญ่นี่มาแล้วแม่ก็ขอมาดู มาขอโทษลูกสาวแม่ รับรองว่า
ชะตากรรมของผู้หญิงสองคนนะ
คนหนึ่งอายุยี่สิบสองคนหนึ่งอายุสิบเก้านะต้องมาเจอกับเรื่องอะไรก็ไม่รู้แบบนี้
แล้วต้องมาเสียชีวิตไปเนี่ยแทนที่จะมีอนาคตที่สวยงามนะ
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาให้กำลังใจครอบครัวของผู้เสียชีวิตเยอะมากนะคะ